น้ำดื่มวิตามิน รุ่งหรือร่วง
น้ำดื่มผสมวิตามินคือน้ำเปล่าที่ใส่วิตามินเข้าไป
น้ำวิตามินคือเครื่องดื่มที่มีวิตามินสูง
น้ำดื่มผสมวิตามิน และน้ำวิตามิน
เพราะคนหันมาสนใจใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น

ราคาน้ำดื่มผสมวิตามินส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า บาท โอ้โห แพงกันนะเนี่ย
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลาดน้ำดื่มผสมวิตามินขายได้มากกว่า ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท
มีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่

และคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำดื่มผสมวิตามินจะขายได้มากกว่า หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านบาท

น้ำดื่มผสมวิตามินที่ขายดีที่สุด
อันดับหนึ่งคือยันฮีวิตามินวอเตอร์
อันดับสอง วิตาเดย์วิตามินวอเตอร์

ส่วนน้ำวิตามินที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งก็คือซีวิต

ส่วนเรื่องรสชาตินั้นเน้นความแปลกใหม่
กินแทนน้ำก็ได้ เพิ่มความหอม เติมวิตามินลงไป
คือสิ่งที่เป็นจุดขายของแต่ละแบรนด์

การทำกำไรให้กับผู้ประกอบการ
และแย่งการเติบโตในตลาดน้ำดื่มผสมวิตามิน
ต้องรอดูต่อไปครับว่าน้ำดื่มผสมวิตามิน
จะฮิตและยืนยาวได้แค่ไหน
หรือจะเหมือนกับชาเขียวที่เป็นกระแสอยู่แค่ชั่วคราว
แล้วก็ค่อยๆ จางหายไป